รวมไปถึงยังมีงานประเพณีงานบุญที่น่าสนใจ
อยากแนะนำให้ไปกันด้วยค่ะ
ไปค่ะไปกันที่วัดทุ่งสนุนรัตนารามนะคะ
หรือว่าจังหวัดกำแพงเพชรที่นี่เนี่ยนะ
เขามีการจัดงานประเพณีบุญภเวทเทศมหาชาติ
ซึ่งเป็นเทศกาลบุญใหญ่ของชาวล้านช้างแห่งลุ่มน้ำปิงเลยนะ
ถือเป็นประเพณีที่สืบสารกันมานานถึงสิบเอ็ดปีแล้ว

เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังนะคะภายในงานเนี่ยเขาจัดอย่างยิ่งใหญ่อลังการมาก
มีทั้งขบวนแห่นางรำ
ซึ่งเป็นการรวบรวมชาวบ้านจากทุกหมู่บ้านในอำเภอใกล้เคียง
มาร่วมขบวนยาวเกือบกิโลเมตรเลยนะคุณ
ตามมาด้วยขบวนแห่พระแม่โพศพที่เราเห็นที่คุณชนะเห็นไปเมื่อสักครู่นี้นะคะ
จะมีการตกแต่งขบวนด้วยรวงข้าวอย่างสวยงาม
แล้วก็มีขบวนช้างแบบนี้ยิ่งใหญ่มากนะคะ
มีพระเจ้าสัญชัยและพระเวชสันดรนั่งบนหลังช้างมาด้วย
ก็สร้างความตื่นตาตื่นใจให้กับนักท่องเที่ยวที่ผ่านไปผ่านมานี่แหละค่ะ
แล้วก็ผู้คนที่มาร่วมงานก็ตื่นตาตื่นใจมากเช่นเดียวกันนะคะ
อกจากนั้นยังไม่หมดภายในงานนะเขายังมีการจัดให้มีงานบุญกุ้มข้าวใหญ่
ก่อเจดีข้าวเปลือกสู่ขวัญข้าว
เพื่อเป็นขวัญแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับชาวนาอีกด้วย

ชูชก

โถเอ้ยนี่กำลังจะเข้าไปสู่งานบุญ

ชูโชคนะคะเรื่องการหาชาลีพระเวสสันดร

จะส่งผลให้ผลผลิตในปีต่อไป
ปีนี้เจริญงอกงามเป็นอย่างดีนะ
ก็คือเหมือนเป็นขวัญกำลังใจให้กับชาวนานั่นแหละ
เป็นอีกหนึ่งงานที่มีเอกลักษณ์
แล้วก็เป็นการสืบสารประเพณีอันดีงาม
ให้คงอยู่สืบไปจ้า
แล้วงานนี้เขาจัดกันหลายจังหวัดนะ
แต่ว่าก็มีการจัดงานที่มันแตกต่างกันออกไปเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวของแต่ละท้องถิ่นกันไปนะคะ
ส่วนที่กำแพงเพชรเนี่ยก็จะมีลักษณะงานแบบนี้แต่ว่ายิ่งใหญ่อลังการมากมีขบวนช้างด้วยนะคุณดูสิ
ช้างเผือกก็มี โอ้ ใหญ่จริงนะ ช้างสีชมพู

ให้ดูแบบว่าสวยงามแบบนี้นะครับ

ขบวนฟ้อนรำสวยงามแบบนี้นะ
ยิ่งใหญ่อลังการมากเป็นงานประจำปีกันเลยทีเดียวนะคะ
ฟังเทศฟังธรรมฟังครบสิบสามกันเนี่ย

เออก็คุณพูดถึงเองอะดิฉันไม่ได้พูด